เวลาจะกลับรถก็อย่าใจร้อนเหมือนกันค่ะ

นี่มีรถจักรยานยนต์รับจ้างคันหนึ่งนะคะ
เขาจะกลับรถแล้วเขาก็นั่งมาซ้อนสามนะ

พอจะกลับรถปุ๊บปาดหน้ากลับเลยอย่างนี้

ก็เลยชนอันนี้เป็นภาพจากกล้องที่ติดอยู่

แท่งแบรีเออร์ตรงกลางเนี่ย

ดูสิแล้วเขาก็ขับไปเรื่อยเหมือนกับ

เขาก็ขี่ของเขามาอะไรอย่างนี้ค่ะ

รถกระบะคันนี้สีขาวเขาขับมาทางตรงปกติล่ะ

จักรยานยนต์ที่เขาเป็นจักรยานยนต์เหมือนกับ
รับจ้างอะค่ะซ้อนมาสามีผู้หญิงมีเด็กด้วย

เขาก็เลยต้องหลบรถเขาก็พังเสียหายไป

เจ้าของคลิปเขาบอกว่าเขาก็เลยเอาคลิปนี้

พี่เอาไปใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีเลยเนี่ย

เนี่ยค่ะเขาก็โพสต์เรื่องราวเหล่านี้ในเฟซบุ๊คของเขานะคะ
แล้วเราก็เลยไปถามเจ้าของคลิปนะคะ
เขาก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงห้าโมงเย็น

จุดกลับรถหน้าอาคารโมเดิร์นฟอร์ม
ถนนศรีนครินมุ่งหน้าไปอ่อนนุษย์นะคะ

คือรถจักรยานยนต์นี่แหละเป็นต้นเหตุ
เนี่ยค่ะเป็นวินจักรยานยนต์ป้ายขาวอะค่ะ

แล้วก็ขับแบบเลนขวา
ขับเลนขวาแล้วขับช้าด้วยเนี่ยค่ะ
กระบะสีขาวเขาก็เนี่ยกลัวว่าจะไปชนคือมันกระทันหันจริง
แทนที่จะชนรถจักรยานยนต์รับจ้างก็เลยพุ่งไปชนข้างทางตัวเองก็ซวยไป

ป้ายขาวคือรถจักรยานยนต์ปกติทั่วไป
ไม่ได้จดทะเบียนแบบรถขนส่ง แต่เอามารับจ้าง

คนขับรถกระบะบอกกับทีมข่าวของเราว่าคือเห็นรถจักรยานยนต์คันนี้กลับรถแล้วล่ะค่ะ
แต่มันกระทันหันมากคือเปลี่ยนเลนไม่ทันจริง
ก็เลยตัดสินใจว่าต้องเบรกแล้วก็ต้องเบี่ยงหลบแล้วล่ะ
ก็เลยปีนแบรีเออร์ขึ้นไปแบบนี้
รถก็ไม่ได้รับความเสียหายอะไรมากนะคะ
เขาก็เลยบอกว่าไม่อยากจะไปเอาเรื่องเอาราวอะไรกับรถจักรยานยนต์คันนี้ล่ะ
แต่ก็อยากจะให้ระมัดระวังมากกว่านี้
เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มีคนนั่งมาด้วย
รถจักรยานยนต์ก็เป็นเด็กเป็นผู้หญิงอย่างนี้ค่ะ

ถ้ามาเร็วกว่านี้เนี่ยข้ามไปอีกฝั่งนี้ยุ่งเลยนะ